คุณวิษณุกับคุณทักษิณเนี่ย เขามีความผูกพัน กันมาก โอ้โห ฮะ
ในช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกที่จริงผูกพันกันแต่ช่วงที่คุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแล้ว ค่ะ
คุณทักษิณ ก็แต่งตั้งให้ตอนนั้นเนี่ย เป็นเลขาธิการคอรมอ.
ช่วงที่คุณทักษิณเป็นนายกมาเป็นรองนายก ใครที่ไปอ่านหนังสือของของคุณวิษณุเครืองามที่เขียนไว้และมติชนเอาไปจัดพิมพ์เนี่ย ครับ
จะเล่า คุณวิษณุจะเล่าเรื่องระหว่างตัวท่าน กับนายกรัฐมนตรีแต่ละคน
แต่ที่เล่าถึงคุณทักษิณเนี่ยสนุกมาก เล่าเป็นได้เห็นความผูกพันของคนคู่นี้ ค่ะ
อายุต่างกันไม่มากคุณทักษิณเกิดเก้าสิบสองรองวิษณุเกิดเก้าสิบสี่ ห่างห่างกันห่างกันสองปี ค่ะ
ถัดมา บทบาทของรองวิษณุจากนี้ไปเมื่อ ลูกเมียภรรยาคุณทักษิณจะทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ
ไม่ใช่อยู่ๆไปทูลเกล้าได้เองเลยนะ ต้องผ่านคนคนหนึ่งคนคนนั้นคือต้องผ่านรองวิษณุฮะฮะ ครับ
แล้วเมื่อนำขึ้นทูลเกล้าแล้วรองวิษณุในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและรองนายกเป็นคนนำทูลเกล้า ครับ ค่ะ
ก็จะต้องถวายคำแนะนำด้วย ต้องถวายคำ แนะนำแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย อืม มีความสำคัญตรงนี้ค่ะ
ฉะนั้นบทบาทของรองวิษณุกับคุณทักษิณเนี่ย ก็จะมีบทมีความเชื่อมโยงกันมาก

ก็เป็นภาพหลายภาพที่ตลอดเวลาสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะคิดว่า
ภาพนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เห็นนะคุณทักษิณ เดินทางกลับมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ฮะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ก็จะเป็นอย่างที่หลายคนมีการวางฉากเอาไว้